หลังนึงเนี่ยเจ้าของบ้านไม่อยู่ปรากฏไฟไหม้ขึ้นมา อืม
คนที่อยู่ในบ้านคือเด็กสองคน
เหตุการณ์นี้คุณพระช่วยจริงๆฮะ ค่ะ
ถึงขั้นต้องทุบบ้านเลยครับโอ้โห
ชาวบ้านต้องร่วมมือร่วมใจกันเนี่ยทุบบ้านแบบนี้
ไม่งั้นเข้าไปช่วยไม่ได้พี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง เป็นการระบายความร้อน

ไม่งั้นมันตลบอบอวนอยู่ข้างในอะนี่บ้านเลขที่สองหก
ห้าหมู่สิบห้าในหมู่บ้านปอพานครับอำเภออำเภอบ้านดุงอุดรธานี
พอนี่ ทุบกำแพงบ้านได้ก็ฉีดน้ำเข้าไประดมฉีดน้ำเข้าไป
ที่มันยากลำบากคือบ้านหลังนี้คุณผู้ชมมันมีฟางอัดก้อนเพียบเลยครับ
ไว้ใช้เลี้ยงสัตว์อะ โอ้โหเชื้อเพลิงอย่างดี ครับ
ใช้เวลาเกือบชั่วโมงครับคุมเพลิงไว้ได้เหตุเกิดเที่ยงเมื่อวานนี้
ชาวบ้านที่มาช่วยดับไฟเนี่ยบอกตอนเกิดเหตุเนี่ยนะ
เจ้าของบ้านเขาไม่อยู่แต่มีเด็กผู้ชายอยู่สองคน
ชื่อน้องโตโน่กับน้องเอฟซีครับก็เล่นอยู่ในบ้านนี่แหละ

โชคดีว่าตอนนั้นหลวงตาบุญโฮมครับ
พระจากวัดสามัคคีธรรมบ้านปอพาอยู่แถวนั้นเลย

เกตถกจีวรวิ่งออกมาจากวัดนะ ไปช่วยไว้ได้ครับ โอ้โฮ ครับ
เด็กทั้งสองคนก็เลยรอดมาได้แต่ก็บาดเจ็บไปเหมือนกันเพราะว่า

ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชบ้านดุงครับ
หลวงตาบุญโฮมเตชธรรมโมเนี่ยบอกว่าตอนนั้นจะอาบน้ำแล้ว
อาตมาจะอาบน้ำได้ยินเสียงชาวบ้านตะโกนไฟไหม้ไฟไหม้
อาตมาก็เลยรีบวิ่งออกจากวัดไปที่เกิดเหตุปีนเข้าไปในบ้าน
เห็นเด็กสองคนก็คือโตโน่กับเอฟซีเนี่ยนะอยู่ในอ่างน้ำ

หลวงตาพยายามดึงเด็กขึ้นมาทีละคนดึงมาทีละคน
ตอนนั้นไม่ได้นึกถึงตัวเองเลยครับ
ขอแค่ว่าเด็กทั้งสองคนต้องปลอดภัยครับ
เจ๊น้อยถือไฟคอกไว้เลยบ่ทั้งสองเลยบ่ หนักทั้งสองเลย โอ้ใหม่เบิดแล้ว
นี่แหละครับหลวงตาบุญโฮมคนที่ช่วยชีวิตน้องเอฟซี
กับน้องโตโน่นะฮะ เจ้าของบ้านเป็นใครแหละ
เป็นผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นี่แหละผู้ใหญ่ภัยบูลสอนบุญทองครับ
เขาเชื่อว่าสาเหตุเพลิงไหม้น่าจะมาจากเด็กนี่แหละ
ที่อาจจะเล่นสนหรือว่ารู้เท่าไม่ถึงการครับ
แต่คุณภัยบูลเจ้าของบ้านก็โล่งใจนะ